คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนก่อนมีข่าวใหญ่ที่เชื่อว่าจนถึงขณะนี้
ทุกคนยังคงจำได้อยู่นะคะกรณีวัยรุ่นฆ่าคู่อริ
แล้วก็ข่มขืนแฟนสาวของคู่อริที่กำลังตั้งท้องได้อยู่สามเดือน
แล้วก็นำร่างของหญิงสาวทิ้งลงไปในเหว
แต่ว่าหญิงสาวคนนี้เธอรอดชีวิตแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาล
เรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
ซึ่งจนถึงตอนนี้นะคะกระแสโซเชียลบอกว่า
หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อยังคงไม่ได้รับการช่วยเหลือ
หน่วยงานภาครัฐอย่างเต็มที่
ระดมความช่วยเหลือไปยังเหยื่อสาวคนนี้ค่ะ
แต่ว่าทางกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่า

เพียงแต่ว่ายังไม่พบการเข้าไปแจ้งสิทธิ์การขอรับความช่วยเหลือนั่นเอง
ทุนในการช่วยเหลือหญิงสาวเหยื่อแก๊งวัยรุ่นจังหวัดพัทลุงที่ฆ่าคู่อริแล้วก็รุมข่มขืนแฟนสาวกำลังตั้งครรภ์สามเดือน
แล้วก็นำร่างไปโยนทิ้งเหวเธอรอดชีวิตแต่เธอยังคงต้องรับการดูแลอยู่ภายในโรงพยาบาล
คุณแม่ของเธอก็ต้องไม่ทำงานเพราะว่าจะต้องมาดูแลเธออยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
คุณบุ๋มบอกว่าครอบครัวของเหยื่อไม่มีเงินช่วยเหลือเยียวยา
ไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลคุณแม่ก็ต้องมาเฝ้าดูแลอาการอย่างต่อเนื่อง
ไม่ได้เข้าไปทำงานคุณแม่ก็ขาดรายได้ด้วย
แล้วก็มีผู้ใจบุญหลายคนร่วมบริจาคเงินให้ความช่วยเหลือ
บางส่วนก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา
ทั้งๆที่เรื่องนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้ว แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ด้วยนะคะ
ล่าสุดทางรองปลัดกระทรวงยุติธรรมในฐานะโฆษกระทรวงยุติธรรม
คุณธวัชชัยไทยเขียวออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่ากระทรวงยุติธรรมเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อหญิงสาวคนนี้แล้ว
ทันทีที่เกิดเหตุทางยุติธรรมจังหวัดตรังก็เข้าไปแจ้งสิทธิ์เงินค่าตอบแทน
แก่ผู้เสียหายทันทีแต่ว่าตอนนั้นผู้เสียหายอยู่ในภาวะ
ที่ไม่สามารถให้การอะไรได้ต่อมาก็ย้ายไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลจังหวัดสงขลาแล้วก็ยังไม่มีประสงค์ที่เข้าไป
แจ้งสิทธิ์แต่อย่างใดแต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปติดตามเพื่อให้ญาติหรือผู้เสียหาย
ได้แจ้งสิทธิ์และรับคำขออีกครั้งนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำเรื่อง
แจ้งไปยังกรมคุ้มครองสิทธิ์เพื่อให้ความช่วยเหลือในเรื่องของ
การคุ้มครองพยาน ซึ่งสิทธิ์คุ้มครองยังคงอยู่
จนถึงปัจจุบันนี้ยังคงมีสิทธิ์อยู่นะคะ ส่วนแฟนหนุ่มที่เสียชีวิต
ก็ได้อนุมัติให้จ่ายค่าตอบแทนตามพระราชบัญญัติรวมเป็นเงิน
บาทขณะนี้อยู่ระหว่างการแจ้งคำวินิจฉัย
ให้ทายาทผู้เสียหายทราบและรับค่าตอบแทนต่อไปค่ะ